แค่เศษคำว่ารักกัน
คงอีกนานและแสนไกล
ให้ก้อนหินสิ้นใจ
ฉันก็คง

ถึงท่อนนั้นหรือเปล่า ถึง

ถ้าผิดคำเดียวจะถือว่าไม่ผิด

ได้สองหมื่นบาทในเพลงนี้แล้วเหลือตัวช่วยอีกหนึ่งตัว
สำหรับเพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องพลอยร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทน้องพลอยร้อง

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ทำได้ตามเป้าที่ตั้งไว้ว่าอยากได้เงินทุนไปสู้ชีวิตจำนวน สองหมื่น บาท
ตอนนี้พลอยทำได้แล้วสองหมื่น
สองหมื่นบาทครับ

แล้วเก่งมากนะครับร้องไม่ผิดเลย
ไหนบอกจะร้องผิดคำหนึ่งไง ฮะ
ร้องไม่ผิดเลยร้องถูกหมด ทุกคำนะครับ
จากบทเพลงนี้นะครับก้อนหินสิ้นใจของคุณแคทรัตการครับ

นี่คิดว่าสองหมื่นก็ได้สองหมื่นจริง

เพลงเก่งก็ยังเหลืออยู่
เพลงที่สามนี้มูลค่า สี่หมื่นบาท

ว่าเพลงนี้มันจะเป็นเพลงอะไร

แล้วค่อยคิดหาวิธีจัดการกับมัน

ถ้าพร้อมอินโทรเพลงที่สาม

เพลงนี้ก็น่าจะเป็น
ถ้าเปรียบรุ่นก็เป็นเพลงรุ่นคุณยายของพลอยนั่นแหละ
พลอยเคยฟังไหมเนี่ย รู้จักไหมไม่รู้จักเอาแล้วเรียบร้อย ไม่ค่ะ นะครับ ตอนนี้

อยู่สองหมื่นบาท แน่ แล้วเปิดเพลงมา

รู้จักหมายความว่าถ้าเกิดเราร้อง ร้องผิดแน่ๆหนทางเดียวที่จะ ไม่ร้องผิด คือเปิดตัวช่วยซึ่งเหลืออีกแผ่นเดียว ต้องเปิดให้ได้ข้ามเพลงนี้ไปเลย หรือเปิดร้องเพลงเก่งของตัวเอง

คือความเป็นไปได้มันก็มีแต่มันยาก

แต่ถ้าพอแล้วเพลงนี้ยาก
เราได้ตามเป้าแล้วก็บอกว่าหยุด

ส่งสายตากันส่งซิก

พลอยจะสู้หรือหยุดครับ
ตกลงว่าสู้หรือหยุดครับ

หยุด

รับไปสองหมื่นบาทครับ
สองหมื่นบาท
ตามเป้า
เป็นการตัดสินใจที่รอบครอบ

ต้องเนี่ยแสดงว่าพลอยเนี่ย
เป็นหัวหน้าครอบครัวที่สมบูรณ์แบบจริงนะ

และรู้จักว่าอะไรที่ไม่ควรเสี่ยง

พลอยเก่งที่สุดเลยขอเสียงปรบมือให้พลอยหน่อย

เป้าที่ตั้งใจไว้ดีใจไหม
ดีใจค่ะ มีความสุขไหมคะ

ที่แรกเลย ไปหาหมอค่ะ
เป็นหนี้อยู่เท่าไหร่นะ๑๕๐เอาไปใช้เขาเลยนะ

เอามาใช้รักษายายแล้วก็เก็บไว้ใช้กิน

วันนี้ถือว่าเราสองคนคุณป่าทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบ

ที่เขาอยากได้ทุนไปสู้ชีวิตสองหมื่น

เราจะจบรายการกันแบบแฮปปี้เอ็นดิ้งค่ะคุณผู้ชม

ก็มามีความสุขแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับ
นักสู้ชีวิตนะครับหลายท่านที่
หมุนเวียนผลัดเปลี่ยนกันมาในรายการของเรา
ได้นะครับในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง

ก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เยี่ยม ดีมาก

ให้ล้าน ร้องได้
ทุกวันนี้อยู่ด้วยกันห้าคนทั้งหมด

เช่าบ้านเขาอยู่บางเดือนก็ไม่มีค่าเช่าบ้านนะจ๊ะ

ยอมให้แม่กับหลานได้กิน

บางครั้งอดเพื่อให้หลานกับแม่กินไปร้องเพลง

แต่ก็ต้องกัดฟันลุกขึ้นมาจ้ะ
สงสารทุกคนโดยเฉพาะแม่แม่ก็แก่แล้ว
เป็นโรคลมแล้วบางครั้งกำมือเป็นสองชั่วโมงค่ะ

กลัวแม่ไม่มีอะไรอย่างนี้ค่ะ